มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับครู
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับวิชาเรียนนักเรียนครูที่โรงเรียนอะไรทั้งสิ้น
เป็นเรื่องส่วนตัวของครูผู้ชายคนหนึ่ง
เขามีแฟนสาวทำงานอยู่ร้านเค้กร้านขนมเค้กในห้างแห่งหนึ่ง
รามอินทราอืมทีเนี้ยแฟนสาวของเขาเนี่ยบอกว่ามันมีพนักงานผู้ชายในร้านคนนึงเนี่ย
มาตามจีบ แล้วก็มีเรื่องคำเมนต์อะไรกันอยู่ ค่ะ อ่า
วันนั้นครูต้องเข้าไปธุระแทนแฟนในร้านต้องเอาของไปให้อะไรอย่างเงี้ย
แฟนเขาออกมาแล้วเขาไม่อยากเข้าไปไม่อยากเจอหน้าไอ้คนนี้
ครูพละแรงเยอะด้วย เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่ซัดเลยแล้วก็ชี้หน้าด้วย

วันนี้เรามีข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ทั้งคนที่ไปต่อยเขากับคนที่ถูกต่อย
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าตกลงแล้วแต่ละฝั่งเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตามเรื่องนี้
หลังจากที่โลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดในร้านขายขนมแห่งหนึ่ง
เป็นขนมเค้กนะครับในห้างแถวรามอินทรา
ได้ถูกเอามาเผยแพร่ไว้นะครับตามภาพที่ท่านเห็น
คนในร้านก็มีนะพนักงงพนักงานก็งงกันหมดนะครับ
จากการสืบสวนแกะรอยก็รู้ว่าชายที่เข้ามาต่อยเขาเนี่ย
เป็นครูของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
คุณกิติศักดิ์ตามไปจนเจอนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะเราสมมุตินามตามท้องเรื่องว่าชื่อในป้อกันแล้วกันนะครับ
เป็นผู้ชายที่เข้าไปทำร้ายพนักงานในร้านขายเค้ก
เจ้าตัวบอกว่าเขาเป็นครูสอนวิชาศิลปะของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ย่านมีนบุรีสอนมาสองปีแล้ว
วันเกิดเหตุแฟนสาวของเขาก็ทำงานอยู่ในร้านขนมเค้กแห่งนี้นี่แหละ
แต่แฟนเนี่ยเลิกงานแล้วแต่ต้องเอาชุดใส่ทำงานไปคืนที่ร้าน
เพราะว่ายังไม่ได้คืนออกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้คืนชุด
แฟนไม่อยากเข้าไปในร้านเพราะไม่อยากเจอหน้ากับ เพื่อนร่วมงานผู้ชายคนที่ถูกต่อย
เอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อในก๊อฟก็แล้วกันนะครับ
แฟนสาวของครูป้อบอกว่าในกอล์ฟพยายามมาจีบอยู่
แต่ว่าแฟนสาวไม่เล่นด้วยก็เลยถูกพูดจาดูถูกเอาเรื่องงานมาอ้าง
ป้อก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ตัดสินใจเดี๋ยวเอาชุดไปคืนที่ร้านให้เอง
พอเข้าไปถึงในร้านไปเจอคู่กรณีพอดีนะครับ
ซึ่งครูป้ออ้างว่า พอเขาเจอหน้าของพนักงานชายคู่กรณีแฟนสาวเนี่ย
มายิ้มมุมปากใส่เขา เหมือนยิ้มเยาะเย้ย
ก็เลยโมโหก็เลยไปชกเข้าที่ใบหน้าของคู่กรณีแฟนสาว
แล้วที่เห็นชี้นิ้วแล้วพูดพูดใส่เนี่ยก็ยอมรับว่าพูดข่มขู่ไปนะฮะ
แล้วก็เดินออกมาจากร้านแล้วก็เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์
รับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบถึงไปทำร้ายเขาในร้าน
ยืนยันว่าไม่ได้บุกรุกนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะบุกรุก
เขาแค่เอาของไปคืนแทนแฟน ส่วนเรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนต้นสังกัดของเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็แนะนำให้ไปหาตำรวจเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อารมณ์ชั่ววูบขาดสติผมก็เลยฟิลขาดตอนนั้นก็เลยต่อยไปทีนึง
ทำงานด้วยกันก็แบบก็คงมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แล้วก็เหมือนเหน็บแนมนินทาทั่วไปอะครับ
จนแบบแฟนผมทนอยู่ไม่ได้
เนื่องจากแฟนผมเขาก็ไม่เล่นด้วยกับเขาใช่ไหมฮะ

เขาก็ไปเกาะแก่คนอื่นก็มีบ้างอะไรพวก

แต่ด้วยตำแหน่งที่ว่า

กลายเป็นว่าเออเริ่มไม่ชอบกันแล้วพอไม่เล่นด้วยกันอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบกันแล้วก็เลยหาวิถีทางแบบ
หรือพูดอะไรอย่างนี้ในที่ทำงาน อืมเนี่ยค่ะในโลกโซเชียลคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ว่าครูศิลปะเหรอนึกว่าครูสอนภาระ
เข้าไปต่อยแบบโอ้ไปทำร้ายแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ย

ทีนี้ค่ะเราก็ไปคุยกับ
ที่เป็นพนักงานร้านขายเค้กที่ถูกทำร้ายค่ะ

ป้อเข้าไปทำร้ายโดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าเจ้าของร้านเดินมาหา

เพราะพื้นที่ในร้านคนนอกเข้าไปไม่ได้
พอถูกทำร้ายก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร

เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไร

แต่คาดว่าน่าจะมาจากที่ในป้อไม่พอใจ
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของแฟนสาวในป้อ
ที่เคยบอกไปว่าให้มีความรับผิดชอบกับงานที่ทำให้มากกว่านี้นะ
เพราะแฟนในป้อเนี่ยทำงานในตำแหน่งเดียวกันกับคนที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
ทำงานตำแหน่งเดียวกันเงินเดือนเท่ากัน
แต่แฟนสาวของในป้อไม่ค่อยรับผิดชอบกับงานที่ได้รับมอบหมาย

แฟนในป้อก็ทำท่าไม่พอใจ
เคยเตือนเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนในป้อ
ไปให้ส่วนลดกับคนที่รู้จัก

แต่เขาไม่เคยไปพูดจากดดันไปพูดจาดูถูก

ส่วนเรื่องที่อ้างว่าไปจีบ

เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยไงแล้วก็ถูกอีกฝ่ายข่มขู่เอาไว้ด้วยอะค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องตอนที่ว่าลูกค้าใช้ส่วนลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมก็เลยบอกเขาไปว่าให้ลูกค้าแบบนี้ไม่ได้
ส่วนลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาให้เฉพาะพนักงานครับผมถ้าไปให้ลูกค้า
ถ้าเท่าแก่เขารู้ว่าเขาจะหาว่าเราทุจริตครับผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเจ้าชู้เลย
ผมอยู่กับแฟนคนนี้มาผมก็ไม่เคยเจ้าชู้เลยถามน้องที่ร้านได้ว่าผมไปไปจีบใครบ้าง
ไม่มีเลยมีแต่แบบพูดหยอกเล่นอะไรอย่างนี้
แต่คือเราแบบเล่นเหมือนพี่เหมือนน้องอะแต่ไม่ใช่แบบว่า
แต่กับคนที่ว่าแฟนที่ว่าคู่กรณีมาต่อยผมผมไม่เคยได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ
แทบจะไม่ได้คุยเลยด้วยซ้ำวันวันหนึ่งอะนั่นแหละครับ
ถามเด็กที่ร้านก็ได้ว่าผมไปจีบอะไรเขาไหมเพราะว่าผมไม่เคยจีบเลย
ขนาดเขาแอดมาเป็นเพื่อนผมในไลน์ผมยังไม่เคยตอบเขาขอว่าเขาเป็นเพื่อนเลย
ก็หลังจากเกิดเหตุนี้นะครับทางคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ก็คือในกอล์ฟที่ถูกทำร้ายกับครูป้อที่ไปต่อยเขาเนี่ย
ก็ไปเจรจากันต่อหน้าตำรวจสอนอบังชันแล้วนะฮะเจ้าของท้องที่
ฝ่ายครูที่ไปต่อยเขา ยอมรับผิดนะครับบอกว่าเข้าใจผิด
แล้วก็ยินดีรับผิดชอบชดใช้เยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนหนุ่มที่ถูกทำร้ายบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเจรจากันก่อน
เกี่ยวกับค่าเสียหายถ้าตกลงกันได้ก็จะไม่แจ้งความดำเนินคดี
ก็เป็น กรณีแห่งความชั่ววูบ คุณกิติศักดิ์ไปสัมภาษณ์นี่ก็ อืม
พยายามไม่ยิ้มมุมปาก เพราะครูตัวใหญ่อยู่ค่ะ ส่วน ครับ